คุณผู้ชมคะทางเอกราชทูตไทยประจำประเทศสิงคโปร์
เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ซึ่งก็ได้ต่อยอดเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ
แล้วก็ได้รับความสนใจเกินความคาดหมาย
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ผ้าไหมไทยประยุกต์และชุดไทยพระราชนิยม
ที่นางสาววิลาสินีจันวุฒิวงศ์นางสาวไทยปี สองพัน
รวมทั้งรองนางสาวไทยอีกสองคน
ในฐานะทูตวัฒนธรรม ทูตการท่องเที่ยว และทูตการค้า
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศสิงคโปร์
ร่วมกับทีมประเทศไทยในสิงคโปร์จัดขึ้น
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาฏ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม
ได้รับความสนใจจากคณะทูตานุทูตประเทศต่างๆ
รวมทั้งผู้ช่วยทูตทหาร ผู้บริหารระดับสูงในสิงคโปร์
และคนไทยในสิงคโปร์จำนวนมาก
ต่างชื่นชมในความสวยงามของผ้าไทย

ที่สามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว
นายทงชัยชาสวัสดิ์เอกอัครราชทูตไทยประจำสิงคโปร์
พอใจการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความสนใจเกินความคาดหมาย
นอกจากเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้ว
ยังเป็นการต่อยอดผ้าไหมไทย
และเครื่องประดับไทยให้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ
โดยเฉพาะชาวสิงคโปร์กว่าล้านคนหรือร้อยละสามสิบต่อปี
จะนิยมนำเงินเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
โดยไม่ผ่านทัวร์เน้นการกินและนวด
พร้อมตั้งความหวังหากมีการรณรงค์อย่างต่อเนื่อง
อีก สามถึงห้า ปี จะมีการใช้ผ้าไหมไทยในสิงคโปร์มากขึ้น
ด้านนายอนุชาธีรคานนท์ผู้อำนวยการสถาบันไทยคดีศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ผู้มีบทบาทสำคัญในการจัดงานครั้งนี้
ได้ร่วมบรรยายพิเศษประวัติผ้าไหมไทย
และพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ที่ส่งฟื้นฟูผ้าไทยมานานกว่า สี่สิบ ปี
จนสามารถรักษาผ้าไทยเอาไว้ไม่ให้ศูนย์หาย
ในงานยังมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยคุณภาพดี
จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แม่บ้านเกษตรกร บ้านคึมมะอุสวนหม่อน อำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมา
และการต่อยอดผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทย
ผสมผสานกับความคิดสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่ออกมาเป็นชุดไทยประยุกต์
สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว
นอกจากนี้ยังมีธุรกิจต่อเนื่องอย่างเครื่องประดับสวยงามจากฝีมือชาวไทย
รวมทั้งการนำช่างตัดเสื้อผ้าฝีมือดีไปพบกับผู้สนใจชาวต่างชาติโดยตรงอีกด้วย

เชิญชวนคนไทยสืบสารพระปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ในการใช้ผ้าไหมไทยเพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ผ้าไหม
และธุรกิจต่อเนื่องในการสร้างงานสร้างอาชีพ
ขณะเดียวกันยังถือเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ผ้าไหมไทย
ให้เป็นที่รู้จักของนานาชาติอีกทางหนึ่ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน